เอ้าเรื่องแปลกยังมีอีกไปดูจิ้งเหรน
ที่เขาว่ากันว่ามันมีสองหางครับ
ดูกันไปจะสองหางหรือหางแฉกก็แล้วแต่
แต่มันแปลกนะปกติจิ้งเหรนมันก็หางเดียวนั่นแหละ
แต่ตัวนี้มันดูดำเงาวับเลยนะ

มีกี่นิ้วเดี๋ยวนับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะตาม

มีกี่ขา มีมีสี่ขา
มีกี่หาง มีหนึ่งเออแต่หนึ่งหางสองแฉก
ใช่ มีสองหางได้ไหมเรียกสองหางได้ไหมอย่างนี้
ผมก็ว่าแล้วแต่คนจะเรียกนะ
บางคนก็เรียกสองหางบางคนเรียกหางสองแฉก
หรือว่าบางคนเรียกหางไม้จิ้มผลไม้

เออเจ้าหางซ่อมไม้จิ้มไอ้ที่ไม้จิ้มผลไม้เนี่ยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแหละ เออ เหรอ

นายมนตรีศรีศุกร์หรือช่างอู๊ดอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นช่างเลี่ยมกรอบพระในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีน

เขาเล่าว่า สองถึงสาม วันก่อนนอนเล่นอยู่ดี
เหลือไปเห็นจิ้งเหรนตัวนี้อยู่ตรงโต๊ะข้างที่นอน

มันมีสองหางหรือหางสองแฉกแบบนี้
ขอจับใส่กล่องพลาสติกไว้ก่อน
ชาวบ้านรู้ชาวบ้านชอบ
โอ้มาดูกันเพียบเลย

ข่าวนี้มันกระจอนกระจายไปไกล
เรียกได้ว่ามีคนสนใจเยอะมากเลยนะ เลยมีคนติดต่อพี่ พี่แกเนี่ยช่างอู๊ดนะช่างอู๊ดช่างอู๊ด ค่ะ อ่า
จิ้งเหรนตัวนี้ขายไหม
ขอซื้อเลยเหรอ จิ้งเหรนอะนะ ใช่ ใช่
ให้ราคาเท่าไหร่รู้เปล่า สองพัน เท่าไหร่
โถ ทำไมอะ
ขายสิจะรออะไร

จริงเหรอ เป็นที่ฉันขายนะ จริง

ใช่ แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่ากันไม่ได้
บางคนเขาบอกว่าเขาเก็บไว้เลี้ยงไว้มันสบายใจ
อาจจะนำโชคนำลาบมาให้เป็นสิริมงคลก็ได้ ครับ